วันนี้มาดูเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว

กับเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูนั่นเองนะคะ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในจังหวัดหนองบัวลำพู
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สามสิบหก ราย
เป็นทั้งเด็กแล้วก็เป็นผู้ดูแลนะครับ
วันนี้ถือว่าครบรอบหนึ่งปีนะครับ
ดังนั้นที่อาคารห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์
ที่ตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูผู้ว่าสุวิทย์จันถาวร
พร้อมด้วยญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็ชาวบ้านในตำบลอุทัยสวรรค์นะครับ
ร่วมทำบุญตักบาทพระสงฆ์สิบสองรูป
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต
จากเหตุการณ์อดีตตำรวจใช้อาวุธมีดแทง
และก่อเหตุใช้ปืนยิงเด็กในศูนย์เด็กเล็กนะครับ
ซึ่งมีทั้งเด็กแล้วก็มีผู้ดูแล
โดยเฉพาะผู้ดูแลที่ตั้งครันหรือว่าคุณครูที่ตั้งคัน
รวมถึงชาวบ้านภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์
เสียชีวิตจำนวนมากเมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญมากนะคะ
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตสามสิบหกศพ
ใน สามสิบหก ศพนี้เป็นเด็ก ยี่สิบสี่ ผู้ใหญ่ สิบสอง
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบสอง รายนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยคุณผู้ชมฝั่งผู้ก่อเหตุ

พร้อมกับภรรยาและลูกเสียชีวิตในบ้าน
พอคนที่ติดตามข่าวสารนี้
เป็นข่าวที่สะเทือนใจคนทั้งประเทศ
แล้วก็ทั่วโลกถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะคะ

ก็ได้ลำลึกถึงผู้จากไปครบรอบหนึ่งปีในวันนี้
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ซึ่งสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อในไทยเอง

ก็มาปักหลักมารอทำข่าวเมื่อเช้านี้
คุณผู้ชมฮะมีคนที่เปิดเผยถึงช่วงชีวิตหนึ่งปีที่ผ่านไปนะครับ
ก็คือนายเสกสรรศรีราช
ซึ่งเป็นสามีของคุณครูพร
ครูที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตอุทัยสวรรค์แห่งนี้นะครับ

เพราะว่าคุณเสกสรรสูญเสียภรรยาไป
และตอนนั้นภรรยากำลังตั้งคัน
ก็คือคุณครูที่ตั้งคันที่เสียชีวิตนะครับ
ก็บอกว่าวันนี้ได้เตรียมขนมนมอาหารคาหวานมาใส่บาท

แต่ว่ายังคงอยู่ในใจตลอดกาลนะครับ
ส่วนนี้ผมเองก็อโหสิกรรมให้กับผู้ก่อเหตุแล้ว

ส่วนภรรยาผมเนี่ยผมเชื่อว่าเขาคงไม่อยากให้ผมคิดมาก

ก็คงต้องเดินหน้าดูแลพ่อแม่

ส่วนครอบครัวของภรรยาตอนนี้
ตัวเขาเองก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่บ้างนะครับ
ช่วยพาพ่อแม่ภรรยาไปหาหมอบ้างครับ
คุณเสกสรรบอกว่าตอนนี้เขาเองก็ยังทำงานอยู่ที่เดิมนะ
เป็นครูสอนนักเรียนในโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง

แล้วก็ใช้เวลาในวันเสาร์และวันอาทิตย์ไปเรียนต่อ
เพื่อให้ได้ใบประกอบวุฒิทางครู

ตามที่ผู้ใหญ่เคยให้สัญญาไว้นะครับ
แล้วก็เรียนจบจะว่ากันอีกครั้งหนึ่ง
แต่ยอมรับว่าพอเรื่องราวมันเกิดขึ้น

แต่ก็ต้องเข้มแข็งเพื่อเป็นกำลังที่สำคัญของครอบครัวด้วยนะครับ
นี่คือหนึ่งในญาติของผู้สูญเสียที่เปิดเผยถึงความรู้สึก
เมื่อเหตุการณ์นี้ผ่านไปแล้วหนึ่งปีนะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้ทางด้านของคุณโชคดนัยบุญโสมเนี่ยนายกอบตอุทัยสวรรค์บอกแบบนี้นะคะ
ว่าในส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหลังเก่ายังอยู่ในสภาพเดิม
ยังไม่ได้มีการปรับปรุงอะไรใดทั้งสิ้น
แม้จะเคยให้ข่าวว่าจะมีการปรับปรุงเป็นอนุสรณ์สถาน
สำหรับรำลึกถึงเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น
ในส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหลังใหม่

คาดว่าน่าจะมีการดำเนินการในเร็ววันนี้
ในเรื่องของกิจกรรมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็ใช้อาคารชั่วคราวไปก่อน
ก็ได้รับการเปิดเผยจากครูพี่เลี้ยงศูนย์เด็กเล็กนะคะ
ปัจจุบันว่ามีเด็กเข้ามาให้รับการเลี้ยงดูดูแลประมาณเจ็ดสิบเอ็ดคนค่ะ
หลังจากมีการดำเนินกิจกรรมมา
ระยะหนึ่งทุกอย่างเริ่มเข้ารูปเข้ารอย
ผู้สื่อข่าวบอกแบบนี้ว่าสำหรับครอบครัวของเหยื่อหลายคน

ส่วนใหญ่ยังรำลึกถึงบุคคลที่สูญเสียไป

แล้วก็ยังมีแม่ของเด็กหญิงปลายฝนเป็นบุคคลหนึ่งซึ่งยังทำใจไม่ได้

เธอก็จะร้องไห้น้ำตาไหลตลอดนะคะ
วันนี้เนี่ยทำบุญเธอก็ได้นำทั้งด้านของลูกชิ้นปิ้งมาตั้งโรงทาน

ตัวเธอเองและครอบครัวจะร่วมทำบุญโดยการจัดลงทาน
งานบุญต่างมาอย่างต่อเนื่อง
อุทิศส่วนกุศลให้กับลูกสาวที่จากไป
ยอมรับก่อนหน้านี้เข้าวัดทำบุญตามปกตินะคะ
แต่หลังจากสูญเสียก็กลายเป็นมาจัดโรงทาน

คุณผู้ชมฮะหนึ่งปีที่ผ่านมากับเหตุการณ์ที่น่าโศกเศร้าครั้งนี้นะครับ

ประชาชนเองก็มองเรื่องของปัญหายาเสพติด

กระทั่งมันก็ต่อเนื่องมาเกิดเหตุการณ์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
กับเหตุยิงที่สยามพารากรนั่นเองนะครับ